สารกีฬาในบ้านเรากันบ้างนะครับผลงานของนักกีฬาไทยไปแข่งขันต่างแดน
เป็นอย่างไรแล้วก็ความฮือฮาที่เกิดขึ้นของราชบุรี
การเปิดตัวโตโนภาคินครับ โตโนภาคินก็คือโตโน่เดอะสตาร์แล้วนะครับ

ระยะเวลาหกเดือนแล้วใส่เสื้อหมายเลขเก้าสิบหก
กรณีโตโน่ใช้เวลาว่างนะครับก็เตะฟุตบอล
แล้วก็ไปซ้อมบอลกับทางราชันมังกรอย่างต่อเนื่อง
เพื่อรักษาสภาพร่างกายตลอดสองเดือนที่ผ่านมา
โตโน่ก็ทำผลงานเข้าตานะครับจึงได้รับสัญญาณเป็นทางการ
แล้วก็ถูกส่งชื่อลุยศึก เอฟซีแชมเปี้ยนส์ลีกเลยครับ
ในรอบแบ่งกลุ่มซึ่งราชบุรีจะลงเตะเกมแรก
กลุ่มจีเจอกับโพฮังสตีเลอร์วันอังคารที่ยี่สิบสองมิถุนายน
ที่ราชมังคลากีฬาสถานในเวลาห้าโมงเย็นครับ